อย่าแพ้เขานะ เออนะนะนะ
เพราะฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่
จะพาคุณสองคนไปเชียร์แบบติดขอบสนามกันเลย
รุ่นใหญ่ศิลปงศิลปินนะ

หกแล้วนะแต่ละคนนี่นะบอกเลยว่าอยากจะเตะฟุตบอลแบบปี๊บดังปับปับ
เลยอาจจะมีใครกันบ้างไปติดตามค่ะ
อย่าแพ้เขานะคะครูค่ะ เพราะว่าหนูเชียร์อยู่เชียร์อยู่ค่ะ
คนแรกเลยที่จะพาไปส่องลีลาการฟาดแข้ง
บอกเลยนะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
สำหรับนักแต่งเพลงศิลปินแห่งชาติครูสลาคุณวุฒิ
แม้ว่าตอนนี้อายุอนามจะปลาไปหกสิบเอ็ดปีแล้ว
แต่ครูก็ยังไปสนามฟุตบอลบ่อย

ยังคนเหล่าลูกศิษย์ลูกหาไปร่วมออกกำลังกายกันอีกเพียบ
และคุณผู้ชมดูลีลาการฟาดแข้งของครูนะ
ยิ่งเวลาดวนแข้งกับน้องออร์แกน
หมาหมาสี่ขาโอ้โห
เตะซ้ายเตะขวาหลบหลีกเก่งมาก
หมายถึงฝั่งตรงข้ามนะคะ
ที่ฆ่าฟุตบอลนี้เก่งซะเหลือเกิน
แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นการเล่นที่สนุกไปอีกแบบเหมือนกันค่ะ

ครูบอกเลยว่าพอออกกำลังกายเสร็จ
ก็มักจะโชว์พลังเสียงร้องเพลงกับเหล่าลูกศิษย์อยู่ข้างสนาม
ถือว่าเป็นการปิดท้ายกิจกรรมอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าได้ทำในสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักไปในเวลาเดียวกัน
ข้ามมาดูลีลาการฟาดแข้งปับปับปับ
ของนักแสดงตลกอย่างอายหม่ำอายหม่ำกันบ้างจ้า
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบเรื่องของการเล่นฟุตบอลอย่างมาก
และไม่ได้แค่ชอบการเตะบอลเล่นนะจ๊ะ
เพราะว่าเจ้าตัวยังลงสนามดวนแข้งในนัดพิเศษต่างอยู่บ่อย
แล้วก็เป็นอีกคนที่อายุเป็นเพียงตัวเล็กเหมือนกันจ้า
ไอ้หม่ำตอนนี้ห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
แต่ว่าลีลาการเลี้ยงลูกบอลการฟาดแข้งก็ไม่ธรรมดา
เห็นแล้วนึกว่านักฟุตบอลมืออาชีพนะคะเนี่ย
และความที่ชอบนี้ก็ยังทำให้ไอ้หม่ำได้กลายเป็นบอสหม่ำ
เพราะว่ามานั่งเก้าอี้เป็นประธานสโมสรฟุตบอลยะโสธรเอฟซี
ซึ่งก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดอีกด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่เป็ดเชิญยิ้ม
ที่ชื่นชอบเรื่องของกีฬาฟุตบอลแบบสุดเหมือนกัน
และด้วยความชื่นชอบนี้ก็ยังเคยนั่งเก้าอี้เป็นประธานสโมสรพยูนพิฆาต
หรือว่าตรังเอฟซีมาแล้วอีกด้วยค่ะ
อาเป็ดเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าตัวเองชื่นชอบกีฬาฟุตบอลอย่างมาก
และแม้ว่าทุกวันนี้อาเป็ดจะอายุไปนู่นหกสิบแปดปี
ก็ยังใส่รองเท้าสตันลงสนามเตะบอลได้อยู่เป็นประจำ
เพราะนอกจากจะได้ความสุขจากการเล่นกีฬาที่ชอบแล้ว
ก็ยังเป็นการออกกำลังกายได้สุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วย

อะรุ่นใหญ่ก็จริงแต่ว่าไม่ธรรมดานะคะ
ลีลายังเตะปี๊บเดาปาบปาบปาบ

เตะปิ๊บดังขนาดนี้เตะบอลจะดังขนาดไหนไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ